เลยว่าไม่ต้องเมาส์ไม่ต้องคิดเองไม่ต้องมโนกันอีกต่อไปค่ะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้นางเอกสาวร่างเล็กอย่างใบเฟิร์นพิมชนก
เขาควงผู้จัดการส่วนตัวก็คือพี่ก้าวน้ำพลาวนี่แหละค่ะ
รับว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับเธอและพี่กล้าวจริง
โดยตอนนี้ผู้ช่วยของพี่กล้าวเนี่ยจะเป็นคนมาช่วยรับงานแทนเธอนะคะ
แต่สาเหตุที่ต้องเปลี่ยนผู้จัดการเนี่ยเป็นเพราะอะไร
มีปัญหากันหรือเปล่าไปฟังทั้งคู่ชี้แจงกันค่ะ
เราก็รู้สึกว่า ความพอพอหลังๆตอนทำงานเนี่ย
แล้วก็เรามองไปคนละจุดกัน
แต่ว่าอย่างหนึ่งก็คือเรารู้สึกว่า

แต่ว่าเราก็เลยคิดว่าให้พี่เฟิร์น
ที่เป็นผู้ช่วยก้าวที่ดูแลน้องอยู่ทุกวันเนี้ยน้องเฟิร์นคะขอหน้าหน่อยเร็ว สวัสดีค่ะ ใช่น้องเฟิร์นคนนี้คือเป็นผู้ช่วยก้าวที่ปกติดูแลอยู่กับใบเฟิร์นตลอด ซึ่งเขาจะอยู่กับอยู่กับน้องน้องใบเฟิร์นเนี่ยเป็นคนดูแล
น้องเฟิร์นไปก่อน ไม่ได้มีการผิดใจกันหรือใดๆทั้งสิ้น ไม่อยากให้เข้าใจกันไปผิดๆนะคะ อย่างวันนี้มาทำงานเนี่ยพี่ก้าวก็ยังมาทำงานกับเฟิร์น ถูกเราก็ยังทำงานด้วยกันเพราะมันก็ยังมีงานที่เราทำร่วมกัน
เป็นพี่เฟิร์นเป็นคนรับไม่ได้มีการแบบว่าเชิดใส่หรือทำอะไรกันไม่ดี
อย่าไปคิดอย่างนั้นขอร้อง ไม่มีนะคะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งสะใจ